ครับวันนี้มีเรื่องแจ้ง เป็นเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่เขตแปดนะครับ
แบบแบ่งเขตเลือกตั้งตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย ถ้าเกิดคำถามจาก คนในสังคมว่าอย่างพรรคอนาคตใหม่ค่ะได้คะแนนมาเกือบ แปดหมื่น แต่ทำไมไม่ได้รับการจัดสรรสสบัญชีรายชื่อ ใน
ในเอกสารเนี่ยจะ จะบอกว่า ทำไมผลออกมาอย่างนี้นะครับ ก็
ก็จะได้เห็นแต่ว่าเท่าไหร่ เป็นไปตามกฎหมาย
ไม่ได้ขึ้นกับสูตรคณิตศาสตร์ใดๆ เราคำนวณตามวงเล็บหนึ่งจนถึงวงเล็บเจ็ด
ก็จะเป็นวงเล็บหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ได้ใช้ก็จะเป็น ห้า หก เจ็ดครับ
ผลก็จะออกมาอย่างที่ที่เห็น เหมือนกับว่าทำไมพรรค
คือ การคำนวณครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เอา คำนวณเฉพาะที่เชียงใหม่นะครับ
ต้องเอาคะแนนที่เขตแปดเนี่ยไปรวมกับคะแนนที่มีอยู่เก่าแล้วมาประมวลผลใหม่
ก็จะทำให้ผลเปลี่ยนแปลงไปแล้วสัก

อาจจะไม่ใช่ลำดับสุดท้ายด้วยซ้ำไป
อาจจะเป็นหนึ่งหรือสองพรรคก็แล้วแต่